ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ายิ่งนับวันเรื่องของการเมืองก็กลับมาคึกคักแล้วก็ร้อนแรงมีประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งต้องพูดต้องจับตามองกันวันนี้มาฟังกันหน่อยกับเรื่องของพรรคการเมืองใหม่อย่างพรรครวมพลังประชาชาติไทยคุณผู้ชม
ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับมีผู้ร่วมก่อตั้งคือนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์และที่สำคัญครับนายสุเทพเทือกสุบรรณก็เปิดตัวแล้วว่าจะไปร่วมก่อตั้งพรรคนี้ด้วยชูทั้งเรื่องของการปฏิรูปประเทศแล้วก็เป็นพรรคการเมืองของประชาชนแต่ไม่รู้ว่าทำได้ตามที่ประกาศหรือไม่ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจาย

สุดท้ายขึ้นมาจะทำได้อย่างนั้นจริงไหม
เมื่อวานนี้ดรอเนกสรุป ประกาศอุดมการเป็นแนวทาง สองสาม ข้อหลักๆ หนึ่ง
พักนี้ไม่มีใครจัดตั้ง

พักต้องเดินไปตามแนวทางที่ประชาชนเลือก
เป็นพักของประชาชนพลเมือง
ไม่เป็นพักที่แสวงหาอำนาจ
นี่ก็อย่างที่บอกครับได้แต่ภาวนาว่า

คนทำข่าวอย่างผมเนี่ยสี่สิบกว่าปี
แล้วเคยได้เห็นพักการเมืองตั้งพัก
ประกาศอุดมการมาแล้วหลายพัก
เคยทำหน้าที่เป็นพิธีกร

เคยสอบถามคนเป็นหัวหน้าพัก
สัมภาษณ์คนเป็นเลขาธิการพรรคแกนนำพรรค ก็

ฉะนั้นได้พบได้เห็นได้ผ่าน
ถามว่าสิ่งที่ได้ผ่านมานั้นเนี่ย
มีอะไรเป็นประสบการณ์มั่งหนึ่ง
ทุกพักมีอุดมการสวยหรู
แต่ว่าพออยู่ไปสักพักหนึ่ง

เพราะว่ามันมีเหตุหมิดปัจจัยเยอะ
โบราณเขาถึงบอกว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่
เหลาไปเหลาไปเป็นบ้องกัญชาเยอะ
เช่นบอกว่าพักที่มี
เป็นพักที่มีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ไม่มีอำนาจศักดิ์ไม่มีหัวหน้าพัก
ไม่มีใครมีอำนาจบงการสั่งการในพัก
พักนี้มีประชาธิปไตย
ตัวแทนของประชาชนมีสิทธิ์มีเสียง
เป็นประชาธิปไตยเต็มที่

แต่ว่าในทางบริหารเนี่ย

กับกรรมการบริหารพักตัดสิน

พูดง่ายว่าบริหารพักไม่ได้
เพราะเสียงสมาชิกที่อ้างว่า
เป็นเสียงที่มาจากประชาชนนั้นหลากหลาย

ในที่สุดระบบพักการเมือง
ก็จะต้องมีคนที่มีอำนาจ
หัวหน้าพักเลขาธิการพัก

นั่นแหละจะเป็นคนถือทงนำพัก
ที่ว่าพักนี้มีประชาธิปไตย

ถึงเวลาขึ้นมาอำนาจในการตัดสินใจ

หรืออยู่กับคนที่สั่งการมา
สั่งหัวหน้าพักได้อยู่ดีครับ

พักนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของพัก

อุดมการแบบนี้มีมาเยอะในอดีต

ไม่มีใครเป็นเจ้าของพักนะ
พักนี้รวบรวมกันได้ด้วยคนที่มีอุดมการตรงกัน
ฉะนั้นไม่มีนายทุนมาสั่งการ
ไม่มีคนที่มีอำนาจมีผลประโยชน์มาสั่งการ

เป็นพักที่มีพลังบริสุทธิ์

แต่อย่าลืมว่าพักการเมือง

ไม่ว่าจะเป็นเงินทำอะไรก็ตามแต่

พักการเมืองก็ต้องใช้เงินในการทำพัก

ลำพังคนที่มีอุดมการรวมกันเนี่ย
ถามว่าสุดท้ายขึ้นมาเงินมาจากไหนครับ
มาจากการลงขันเรียรัยกันได้ไม่มาก
สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องมีขาใหญ่
ต้องมาลงทุนให้พักนี้

สุดท้ายขึ้นมาว่าไม่มีเจ้าของพัก
ไม่มีใครสั่งการพัก
ไม่มีใครเป็นนายทุนใหญ่

พักนี้ไม่เหมือน
พักการเมืองในมิติเก่า
เป็นพักที่ไม่มีใครมาสั่งการพักได้

สุดท้ายขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนั้น

ที่ได้รวบรวมด้วยจากข้อสั่งการของ

พักเราจะเป็นพักที่
ไม่แสวงหาอำนาจ
พักเราจะเป็นพักที่ไม่แสวงหาอำนาจ

ถ้าไม่มีอำนาจรัฐ

ไม่มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี
แล้วจะเอานโยบายอุดมการที่ว่านั้นเนี่ย
ไปขับเคลื่อนประเทศได้ยังไง

พักการเมืองที่จะเอานโยบายไปบริหาร

จะต้องมีอำนาจครับ
มีอำนาจได้ก็ต้องมีตำแหน่ง
ถ้าไม่มีตำแหน่งในทางการเมือง

พักเราจะไม่เป็นพักที่แสวงหาอำนาจ

แล้วจะเอานโยบายอุดมการ
ไปทำให้เป็นจริงเป็นจังยังไง

พักการเมืองทุกพักก็ต้องแสวงหาอำนาจ

เรื่องอำนาจเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรี
เรื่องตำแหน่งสำคัญไม่สำคัญ

มากหรือน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ฉะนั้นทั้งหมด สามสี่ ข้อ
ที่ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ประกาศเป็นอุดมการเมื่อวานเนี่ย

อยากจะให้กำลังใจดรอเนกครับ
เพราะว่าดรอเนกเนี่ยเป็นนักวิชาการ
โลกสวยมีความบริสุทธิ์

ที่จะทำการเมืองให้ใสสะอาด

แต่ว่าในฐานะคนที่มอง
อยู่กับความเป็นจริงทางการเมือง
ทำการเมืองมองโลกสวยอย่างเดียวไม่ได้
มันมีเหตุและมีปัจจัยขึ้นมาเยอะ
ในอดีตมีนักวิชาการมากมายครับ
ที่มองโลกสวยอย่างดรอเนกนี่แหละ

ความเป็นจริงทางการเมืองต้องการอีกอย่างหนึ่ง
นักวิชาการที่มองโลกสวยใสสะอาด

นักวิชาการต้องถอยออกมา
รอเนกก็เคยทำการเมืองเป็นหัวหน้าพัก
แต่ว่าสุดท้ายไปไม่ได้

ถอยกลับมาอยู่ในแวดวงวิชาการ
เป็นประธานคณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปการเมือง

ฉะนั้นสิ่งที่ดรอเนกพูดในวันนี้

ต้องติดตามว่า สามสี่ ข้อนี้ทำได้ไหม
ดรอเนกประกาศในช่วงสุดท้ายว่า
ผมไม่เคยกลัวแพ้
การทำการเมืองคราวนี้ไม่มีแพ้

เรื่องของพักชื่อ
รวมประชาชาติไทย

จะมีบทบาทสำคัญมากน้อยแค่ไหน

ไม่รับตำแหน่งในพักแต่จะใช้รองเท้าคู่เดิมคู่เก่า
เดินไปหามวลมิตรมหาประชาชนในต่างจังหวัด
เพื่อมาร่วมอุดมการด้วยกัน
ฉะนั้นการเปิดตัวของพรรครอปช เมื่อวานนี้
จึงกลายมาเป็นข่าวใหญ่วันนี้
ผมอยากจะบอกว่า อยากจะให้กำลังใจดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ถ้าทำได้ตามแนวทางที่ว่านี้ก็แปลว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยเนี่ย

แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องคอยจับตาดูว่าสุดท้ายดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์
จะต้องถอยเป็นครั้งที่สองหรือไม่
สู้กับความเป็นจริงทางการเมืองได้ไหม
สู้กับความเป็นจริงในการ ที่จะเดินไปสู่ความเจริญเติบโตของพรรคได้มากน้อยแค่ไหน
วันนี้ก็ขีดเส้นใต้ให้กำลังใจดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์
ผมเชื่อครับว่าดรอเนกเป็นคนมีความตั้งใจจริงบริสุทธิ์จริง
อยากเห็นการเมืองไทยใสสะอาด
แต่อย่างที่คุณก๊อฟตั้งคำถามจะทำได้หรือไม่เท่านั้นเอง
นั่นสิฮะหลายคนรอดูนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วประกาศไว้จะทำได้หรือเปล่านะ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ ด้วยนะครับ